ท่านผู้ชมครับที่สุราธานีเกาะพงันนะครับวันนี้ไปเจอชิ้นส่วนมนุษย์ถูกฆ่าหันศพใส่ถุงทิ้งกองขยะเอาไว้

ก็ต้องไปตรวจสอบกันแล้วครับว่าเป็นใครอะไรยังไง
เบื้องต้นพบว่าเป็นผู้ชายนะครับคาดว่าถูกฆ่าแล้วก็หั่นศพเอามาทิ้งเนี่ยไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมง
นี่นะฮะ ตำรวจสภเกาะพงันนะครับได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบนะครับเป็นบ่อขยะในเทศบาลตำบลเกาะพงัน
มีคนแจ้งว่ามีถุงขยะสีฟ้า แล้วเห็นข้างในเนี่ยมีลักษณะเป็นชิ้นส่วนมนุษย์ถูกนำมาทิ้งเอาไว้
ตรงนี้เป็น ทางของรถเก็บขยะเทศบาลเกาะพนันเกาะพงันนะฮะที่ได้เก็บมานะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าเป็นชิ้นส่วนสะโพกนะฮะ ถูกตัดส่วนขาแล้วก็ลำตัวออก
คาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับก่อนจะมาเจอในวันนี้นะฮะ
โดยศพนี้เป็นผู้ชายนะครับยังไม่ทราบสัญชาติ
สันนิษฐานว่าเป็นชาวต่างชาตินะครับเพราะว่าดูแล้วชิ้นส่วนจะเป็นร่างกายที่ใหญ่นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำชิ้นส่วนนี้ไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลนะครับ
เดี๋ยวจะเชิญตัวพนักงานของรถเก็บขยะที่ไปเก็บถุงนี้มาเนี่ย
มาสอบถามต่อไปว่าไปเจอมาจากจุดไหนแบบไหนอย่างไรนะครับ
เบื้องต้นชุดสืบสวนระดมกำลังไล่กล้องวงจรปิดนะครับ
ในชุมชนบ้านท้องสารานะแถวท้องที่เกิดเหตุที่เจอชิ้นส่วนนะครับ
เชื่อว่าคนก่อเหตุอาจจะเอาถุงเนี่ยมาทิ้งกับขยะนะฮะแล้วรถขยะก็เก็บมานะครับ
แล้วก็ไปตรวจสอบถุงพลาสติกสีฟ้า ที่เชื่อว่าคนก่อเหตุเนี่ย
ซื้อถุงนี้มาจากห้างแห่งหนึ่งบนเกาะพงัน เพื่อจะเชื่อมโยง หาคนที่ก่อเหตุนะฮะ
ถุงออกสีเขียวฟ้าเนี่ยฮะตรงนี้นะครับ
ชนวนการก่อเหตุยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัดนะครับ
เพราะยังไม่รู้ว่าชิ้นส่วนนี้เป็นใครนะครับ
มีชาวต่างชาติคนไหนที่หายไปแบบปริศนาหรือไม่อย่างไร
คนงานบ่อขยะบอกว่าเช้าวันนี้มีเพื่อนชาวเมียนมามาเรียกให้ไปดูชิ้นส่วนมนุษย์
พอไปถึงก็เจอแล้วก็แจ้งให้กับหัวหน้างานทราบ
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่ารถขยะไปขนชิ้นส่วนนี้มาจากไหนด้วยนะครับ
เพราะว่ารถขยะ พอขยะไปขนมาแล้วเอามาส่งเนี่ย ก็จะมาเทรวม
แล้วถึงจะมีคนงานชาวเมียนมาเนี่ยมาแกะมาคัดแยกขยะถึงไปเจอชิ้นส่วนมนุษย์
พี่เห็นเนี่ยยังอยู่ในห่อไหม เขาแก่แล้ว เห็นเป็นชิ้นส่วนยังไงบ้างพี่ ก็เขาแก่แล้วครับ ครับ ก็เห็นเป็นชิ้นส่วนร่างมนุษย์นะครับ เป็นเป็นอวัยวะของมนุษย์เนี่ยท่อนท่อนสะโพก
แล้วปกติเนี่ย รถขนกับที่จุดคัดแยกนี่เป็นคนละกลุ่มใช่ไหม

ก็คือเราก็ไม่รู้ว่ารถไปเอามาจากไหนใช่ครับ เดี๋ยวต้องไล่สืบกันต่อไป